ตลอดตลาด
ช่วงตลอดตลาดมาแล้วจ้า
มาค่ะคุณผู้ชมมาเช็คราคาสินค้าในตลาดของเรากันหน่อย
ดูสิว่าวันนี้ราคาสินค้าปรับเปลี่ยนยังไงหรือเปล่า

บางคนบอกว่าหมูแพงจะได้หันมารับประทานปลากันแทนนะคะ
ปลานินอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ปลาทูนึ่งค่ะเข่งละแปดสิบบาทนะคะ
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
มาดูราคาของหมูเนื้อแดงกันหน่อย
วันนี้๑๘๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองค่ะ
ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้ยังคงที่นะคะ
แต่ใครจะหาทางเลือกด้วยการรับประทานปลาก็ได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ